คุณผู้ชมคะที่ฉันมีคลิปเฉียดตายสองเหตุการณ์
เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับรถไฟเวลามีรถไฟตัดทางถนนนะคะ
คลิปแรกขี่รถจักรยานยนต์จะผ่านทางรถไฟ

ค่ะแล้วไม้กั้นมันลงมาแล้วแบบนี้ค่ะ
จังหวะอย่างนี้ดูสิไม่เบรก
โอ้โหเนี่ยล้ม

จนเจ้าหน้าที่เขาต้องวิ่งมาช่วยอะเนี่ยแบบเฉียดฉิวอะค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟรถยนต์

เช้าวันที่ยี่สิบแปดเมษายน
โชคดีที่พนักงานของการรถไฟก็คือนายพินิษฐ์เหมือนแก้วเข้ามาช่วย
เพราะว่ารถมันกำลังจะมาแล้วนะคะรถไฟเนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะขบวนรถเร็วหนึ่งหกเจ็ดกรุงเทพกันตังกำลังจะวิ่งมาแล้วค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะนึกเพราะนอนอยู่กลางรางรถไฟแบบนี้
คือหน้าก็ฟาดกับไม้กั้นนะคะคือ
เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงเดี๋ยวรถไฟจะมาท่านผู้ชม
ท่านมองหรืออะไรเนี่ยลืมเบรกหรือยังไงนะคะ
แล้วนี่ถ้าจักรยานยนต์กับคนขี่เนี่ยพุ่งไปตกอยู่กลางรางเนี่ยนะ

ต้องเตือนว่าเนี่ยพุ่งไปชนอย่างนี้โอ้โห
ลืมเบรกลืมเบรกไม่ทันเบรกแล้วไหลไป
อาจจะไม่ทันมองเลยว่าที่กั้นมันลงมาแล้ว
ต้องระวังค่ะทางการรถไฟก็บอกว่าเวลาเจอทางข้ามทางรถไฟแบบนี้

คือเจ้าหน้าที่เห็นเนี่ยเขารู้เลยว่าเดี๋ยวรถไฟมาแน่

โอ้โหยังโชคดีนะคะที่มาช่วยกันทันนะคะ

ประมาณไม่ถึงนาที
ใช่ดูตามดูตามภาพจะมีเวลาอยู่อะค่ะคือแป๊บเดียวจริง
แล้วก็เนี่ยมาแล้วเนี่ยรถไฟเนี่ย

เป็นเหตุการณ์ชวนระทึกเหมือนกันจากการเนี่ยโอ้ยรีบไง
รีบเหตุการณ์เกิดขึ้นสถานีคลองจันดี

ตอนสายของ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงสองคนพยายามจะวิ่งข้ามทางรถไฟ

สะดุดล้มเนี่ยสะดุดทั้งคู่เลยอะค่ะ

โชคดีนะลูกจ้างชั่วคราวของการรถไฟเขาอยู่ใกล้ๆก็ช่วยดึงมือขึ้นมาได้ทันนะคะ
เนี่ยก็เลยต้องเตือนเหมือนกัน
ต้องระวังผู้หญิงบางทีรองท้องรองเท้ามันไม่สะดวกอะเนาะ

เพราะว่ามันเป็นหินกรวดเป็นรางที่มันมีมันไม่เสมอ
แล้วด้วยความรีบความรีบรู้ว่ารถไฟจะมาแล้วก็รีบวิ่งกันมาอย่างนี้ค่ะ
นี่การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาตั้งชื่อคลิปนี้ที่เข้ามาลงเตือนใจเตือนภัยเนี่ยนะ
ใช้ชื่อคลิปเลยว่าจะรีบไปไหน
คือก็เห็นว่ารถไฟจะมาเนี่ยหยุดรอก่อนก็ได้ไง

แล้วทางเดินข้ามทางรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีบล็อกที่สามารถเดินข้ามได้เหมือนเป็นทางเท้าอยู่นะ
นี่ข้ามในจุดที่เขาไม่ได้ทำทางให้ข้ามนะครับ
สถานีคลองจันดีนี่อยู่ที่นครศรีธรรมราชอำเภอชวาง